มาดูกระแสซีรีส์ที่กำลังเป็นที่นิยมในยุคสมัยนี้นั่นเอง

แบบชายรักชายแบบนี้สาวสมัยนี้เขาชอบกันนะคะ
ล่าสุดค่ะสี่หนุ่มหน้าใสโอ๊ตเจมส์เซ้งท็อปค่ะ
ซีรีส์วายแกะกล่องมาเลยมาแนะนำตัวกันค่ะ
พร้อมกับชวนแฟนซีรีส์ให้รอติดตามความสนุกของเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็การันตีด้วยว่าไม่เหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่น
เพราะว่าเรื่องนี้นำพิษภัยจากโซเชียลมีเดียมานำเสนอ
แล้วก็ให้ข้อคิดดีนั่นเองค่ะ

พาคุณย้อนเวลากลับไปสู่วัยสิบห้ากันอีกครั้งค่ะ
ครั้งที่ สิบห้า สิบห้า หยกหยก สิบหก หย่อนหย่อนค่ะ
ครั้งนี้ขนทัพศิลปินชั้นนำมาเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นเอบีโนมอลสิงโตนำโชคอาตอมชนะกัน

การใช้ยักษ์เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวค่ะ
ผลงานล่าสุดเขาก็ใช้ชื่อใจยักษ์

ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังคงส่องแสงทุกเช้า
ชีวิตเราก็จะต้องมีวันที่ส่องแสงเปล่งประกายได้เหมือนกันค่ะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าครั้งนี้กดดันมากนะคะว่าจะปังหรือว่าจะแป๊กค่ะ ความท้าทายก็คือความกดดันนั่นแหละครับ เราก็คาดหวังทุกทุก ใช่ครับ
เอ่อมันก็จะมีอันก็ต้องยอมรับนะพี่เวลาเราปล่อยเพลงมันก็จะมีดีบ้างเอ่อแป๊กบ้างตามสไตล์ก็ก็ก็ก็ก็แค่เรายังทำต่อไป